โขนตอนหนุมานจับนางเบญกายเป็นลีลาการรำคู่ในการแสดงโขนชุดนางลอย
เมื่อนางเบญกายลอยมาถึงพลับพลาของพระราม หนุมานได้ออกอุบายจุดไฟเผาร่างนางเบญกาย
นางจึงเหาะหนี การร่ายรำแสดงท่วงท่าการหลบหนีของนางเบญกายที่อ่อนช้อยว่องไวซ่อนตัวไปตามกลุ่มควัน
และกระบวนท่าตามจับของหนุมานซึ่งขับไล่ไขว่คว้านำตัวมาถวายพระรามเพื่อรับโทษ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน